มาดูคดีครูจอมทรัพย์กันหน่อยนะครับ

วันนี้เจ้าตัวออกมาเธอออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้ว

คือขาดรายได้ชีวิตค่อนข้างจะลำบากทีเดียว
วันนี้ครับออกมาบอกสื่ออีกเหมือนกันเธอบอกว่า
นอกจากรายได้อยากจะกลับเข้าไปทำงานเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะครับ

อีกหนึ่งอย่างที่เธออยากจะขอก็คือ
ขอรับบำเน็ตบำนานของอาชีพครูนี่แหละครับ

ใบประกอบวิชาชีพครูเองของเธอ
ก็หมดอายุลงไปตั้งแต่ตอนที่เธออยู่ในคุก

ก็ไปติดเรื่องของเกณฑ์อายุที่เกินกำหนดนะครับ
นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอดีตข้าราชการครู
ซึ่งขอรื้อฟื้นคดีขับรถชนคนตาย
เดินทางไปยังสำนักงานเขตการศึกษา

หรือว่าสพเขตหนึ่งนะครับสกลนคร
เดินทางไปวันนี้เนี่ยต้องการจะไปติดต่อ

หลังจากเมื่อวานนี้ได้รับหนังสือจากสพเขตหนึ่ง
ให้ไปยื่นเรื่องขอรับบำเน็ตบำนาน
ตามสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ของข้าราชการ
ครูจอมทรัพย์เนี่ยบอกว่าเมื่อปี สองพัน

สามีเคยยื่นเรื่องขอเอาไว้แล้วแต่ไม่มีความคืบหน้า
พอเจ้าหน้าที่แนะนำมาแบบนี้ก็เลยรีบปฏิบัติตาม
หวังจะนำเงินจำนวนนี้ไปใช้หนี้กับธนาคารนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องที่เธอได้มีการออกมายื่นเรื่อง
อยากจะกลับเข้าไปรับราชการใหม่
ตรงนี้เธอบอกว่าติดขัดอยู่เรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูที่หมดอายุลงไป
ตั้งแต่ตอนที่เธอนั้นยังอยู่ในเรือนจำ
ก็เลยทำเรื่องยื่นขอใบประกอบวิชาชีพครูอีกครั้งกับครูรุษภาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ระเบียบมีข้อจำกัดครับนั่นก็คืออายุของผู้ที่ยื่นขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเนี่ย
ต้องอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี แต่ตัวเธอเองเนี่ยตอนนี้คืออายุ ห้าสิบสี่ แล้ว
เลยเป็นอุปสรรคสำหรับการเดินเรื่องครั้งนี้นะครับ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของครูจอมทรัพย์ครับ
ก็ให้ยื่นขอกลับเข้ารับราชการค่ะ นอกจากมารับเงินบำเหน็จบำนาญแล้ว ถ้าได้ใบประกอบวิชาชีพ

ระหว่างที่รอหมายนัดจากศาลเพื่อฟังคำพิพากษาคดีขับรถชนคนตายที่ยื่นขอรื้อฟื้นคดีเอาไว้
ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
เพื่อเยียวยาจิตใจหลังจากที่ห่างหายกันไปไกลนะครับ